คุณผู้ชมครับเรื่องที่ชวนคุยกันไว้มาดูหน่อยนะฮะ
เพราะว่าจะรับฝากของจากใครเนี่ยต้องตรวจสอบกันให้ดีจริง

นะครับ วันนี้กองปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาคนนี้ฮะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายคาซูฮิโกโอโนเป็นอดีตสมาชิกยากูซ่า
ชาวญี่ปุ่นอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งมาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ
ก็ถูกจับในข้อหาความผิดเกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติดนะฮะ
ทั้งยาอียาไอซ์แล้วก็กัญชานะครับ
พลตมตรีจิรพบภูริเดชผู้บังคับการกองปราบรามบอกว่า
เมื่อวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาตำรวจกองปราบนะครับ
ได้รับการประสานจากทางสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ว่ามีชาวญี่ปุ่นต้องสงสัยคนหนึ่งนะครับ
คือชาวญี่ปุ่นคนนี้เขาสงสัยว่าตัวเองเนี่ยจะถูกหลอกให้ขนยาเสพติดก็เลยแจ้งมายังสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็เลยประสานมายัง
ให้ตรวจสอบตำรวจกองปราบก็เลยไปตรวจสอบนะครับ
พบว่านายคาซูฮิโกได้นำถุงกอล์ฟบรรจุไม้กอล์ฟเจ็ดไม้
ออกจากคอนโดที่พักเมื่อค่ำวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
แล้วไปฝากให้กับเพื่อนนะที่กำลังจะเดินทางไปญี่ปุ่น
เพื่อนคนนี้แหละที่เขาสงสัยแล้วเขาแจ้งสถานทูตญี่ปุ่น
เพราะว่าไม้กอล์ฟอันนี้เจ็ดอันเนี่ยเพื่อนของผู้ต้องหาบอกว่ามันเก่าแล้วอะ
ค่ะ คือไม้กอล์ฟเก่าแล้วตั้งเจ็ดอันจะฝากเรากลับบ้านทำไม อืม
จะฝากเรากลับบ้านเกิดที่ญี่ปุ่นทำไม แล้วน้ำหนักของไม้กอล์ฟแต่ละอันมันก็หนักเกินปกติ
ใช่ปกติมันมันไม่ถึงขนาดนี้มันมีน้ำหนักถึงห้าร้อยสี่สิบห้ากรัมอะ
แต่ละอันมันเกินไปเกือบสองสามร้อยกรัมอะ
ใช่ปกติคือสองร้อยถึงสามร้อยกรัมเท่านั้นไม้ก๊อฟแต่ละ
ก๊อฟมันต้องเบาหน่อยใช่ไหม
แล้วที่ด้ามไม้และหัวไม้มันเป็นคนละยี่ห้อกันเออเก่งนะ
เขาสังเกตดีนะ เออเนี่ยฮะอาจจะเป็นคนเล่นกอล์ฟด้วย
ทีนี้พอเขาตรวจสอบตำรวจมาตำรวจก็ตรวจสอบอีกทีนึง
พบวัตถุต้องสงสัยเป็นเกล็ดผลึกใสคล้ายยาเสพติด
แน่นอยู่ในไม้กอล์ฟฮะแล้วก็ตรวจสอบจนพบว่านี่คือยาไอซ์ครับ
ซึ่งมีราคามูลค่าเนี่ยนะตกแล้วกรัมหนึ่งก็สองสามหมื่นบาท
ถ้าส่งไปญี่ปุ่นก็ตกกรัมหนึ่งประมาณเท่านี้นะครับก็เลยฝากเตือนประชาชน
นักท่องเที่ยวทั้งหลายจะฝากของรับฝากของจากใครเนี่ย
ระมัดระวังด้วยค่ะโดยเฉพาะคนแปลกหน้าอันนี้ไม่ได้อยู่แล้วใช่
แต่ต่อให้เป็นคนรู้จักเองก็ต้องตรวจสอบให้ชัดดูให้ดี
ซุกซ่อนอะไรไว้ไหมเพราะหากถูกจับได้แม้จะไม่ได้ทำความผิด
แต่ยากมากในการที่จะแก้ข้อกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นในไทยหรือว่าต่างประเทศ
จริงถูกจับได้ติดคุกหัวโตค่ะจะบอกเพื่อนฝากไม่รู้กระเป๋าใคร
โอ้โหมันยากที่จะแก้ตัว โอ้โหตาย ค่ะ ยิ่งถ้าไปต่างประเทศแล้วนะโอ้โห นะ
ทีนี้การสืบสวนขยายผลจนไปจับนายคาซูฮิโก
ก็เพราะว่าพอเจอไม้กอล์ฟกับยาเสพติดแล้วก็ตามนายคาซูฮิโก
ที่คอนโดแห่งหนึ่งที่ย่านห้วยขวางนะครับที่กรุงเทพ
ตรวจสอบในห้องเนี่ยยังมีของกลางยาเสพติดอีกหลายรายการเยอะแยะไปหมดเลย
กัญชาแห้งนะมียาอียาไอซ์นะครับ
ก็เลยควบคุมตัวมาดำเนินคดี
นายคาซูฮิโกรับสารภาพว่า เขาเป็นอดีตสมาชิกแก๊งยากูซ่าฮะ
ชื่อแก๊งมัตซูบะมิยางิที่ญี่ปุ่นเขามีหลายแก๊ง แต่ข้อมูลจากทางการญี่ปุ่นบอกว่า ค่ะ
นายคาซูฮิโกะนั้นเป็นสมาชิกแก๊งยากูซ่าชื่อแก๊งนามิกาวะไค ซึ่งคาดว่า
นายคาซูฮิโกอาจจะปกปิดข้อมูลอยู่ค่ะเพราะคงกังวลว่าเดี๋ยวทางนู้น
แก๊งที่ญี่ปุ่นรู้เนี่ยอาจจะตามไปทำร้ายครอบครัวหรืออะไรอย่างนี้
แล้วก็เชื่อว่าเป็นแก๊งยากูซ่าจริงเพราะพบว่าที่นิ้วก้อยมือข้างซ้ายของนายคาซูฮิโกะนั้น
ถูกตัดทิ้งตามธรรมเนียมหากปฏิบัติภารกิจล้มเหลว
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าเป็นคนตัดเอง ไม่รู้ว่าทำภารกิจอะไรไว้ อืม

ก็ ยาเสพติดที่พบในห้องพักนะฮะนายคาซูฮิโกะยังอ้างอยู่บอกว่ามีเอาไว้เสพเอง
ใช่ค่ะแล้วก็ปฏิเสธไม่รู้เห็นนะคะว่าทำไมหัวไม้ก๊อฟถึงมียาไอซุกซ่อนอยู่

แต่ตำรวจยังไม่ปากใจเชื่อนะครับก็เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วนะครับ
ด้วยวีซ่าเกษียณอายุที่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วทำธุรกิจที่อยู่ที่เมืองไทยก็คือ
ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยสูงนี่มีบริษัททัวร์บางหน้าด้วย
จริงแล้วทำกิจการยาเสพติดตำรวจว่าเป็นกิจการยาเสพติดแล้วมีบริษัททัวร์บังหน้า